คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสามีที่แบบว่าบอกเลย
ปีนี้ดิฉันมอบรางวัลมอบถ้วยไปเลย
สำหรับพี่ชายชาตยดมคุณผู้ชมค่ะ
รางวัลสามีดีเด่นต้องเข้านะจ๊ะ
ต้องตกเป็นของเขาแน่เพราะอะไร
สามารถยอมทำเรื่องเจ็บตัวเพื่อภรรยาได้
ให้ภรรยามีความสุขผัวยอมจ้ะ

คือมันไม่เจ็บหรอกแต่ว่ามันอาจจะเสียวนิด

เป็นสิ่งที่ลูกผู้ชายทุกคนเขาตัดสินใจยาก
ในเรื่องของการทำหมันแต่เพราะรักจึงยอม
แต่ภรรยาเราก็เสียสละตั้งท้องคลอดลูกให้แล้ว

ก็สามีสุดที่รักของสาววิกกี้นั่นแหละ
ล่าสุดเอ่ยปากยอมรับกับพี่ๆนักข่าวกลางวงสัมภาษณ์
ว่าทำหมันเรียบร้อยแล้วจ้า
ซึ่งเจ้าตัวบอกความในใจว่าโอ้ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
แต่อยากทำมานานแล้วนะคะไม่มีเวลาสักกะที
ครั้งนี้เลยอยากจะทำเพื่อภรรยาจริงค่ะ
เคลียร์คิวให้ว่างเลยแล้วก็โดดขึ้นเขียงผ่าตัดทันทีเลยจ้ะ
พร้อมกับบอกว่าอุ๊ยมันก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะ
มันก็เจ็บนิดเหมือนมดกัดน่ะ
ซึ่งหลังจากทำเสร็จเพียงแค่วันเดียวก็กลับไปถ่ายละครได้ตามปกติค่ะ
งานนี้ภรรยาคนสวยอย่างพี่วิกกี้นะ
ให้รางวัลสามีด้วยการมีเวลาอยู่ด้วยกัน
รวมถึงมอบความรักที่เพิ่มมากขึ้น

ดูไหมดูดูไหมดู ฮะ

จริงแล้วตั้งใจจะทำมาหลายปีแล้ว

แต่ความกลัวเรามันเยอะกว่านั้น ให้รางวัลไปแล้วค่ะก็ให้เวลาอะไรต่างๆ ให้ความรักให้ความรักให้ความรัก ให้ความรัก เป็นไงพี่ขวัญสรุปเจ็บไหมอะ ก็เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บน้ำมันกันนิดเดียวแฮ่ เออนิดนึงละกันนะคะบอกเลยคุณคือ มันจะนิดเดียวอย่างที่เราว่าหรือเปล่า
ผู้ชายตัวจริง พูดถึงเรื่องบ้านพี่ชายไปแล้วถัดมาที่บ้านนี้บ้างดีกว่านะ
พี่เต๋าสมชายเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมพี่แกถึงกับ
ปากพูดเองเลยว่าลูกคนนี้เกิดมาเพื่อฆ่าพ่อตัวเองหรือเปล่า

คิดว่าจะเกิดมาฆ่าเต๋าสมชายอะ
ก็กระดูกคงต้องแบบเบอร์ใหญ่กว่านี้นิดนึง

เขาไม่กล้าฆ่าหรอกครับถ้าเขาฆ่าเขาเรียนไม่จบแน่

เพราะค่าเทอมเขาเนี่ยอยู่กับผม
โอ้โหเป็นไงเป็นคนคุมควบคุมอีกที
ที่ว่านี่คือลูกชายพี่เต๋าด้วยนะ

พี่เต๋าบอกว่าเกิดมาเพื่อฆ่าตัวเองไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกค่ะ
น้องสุขใจลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนี่แหละ
เขาขึ้นแสดงละครเวทีคุณ
เราสามคนมีโอกาสได้อ่านข่าวน้องเหมือนกัน
เราก็ภูมิใจไปเหมือนกันนะเพราะเราเห็นตั้งแต่แบบเด็กอะ
และในเรื่องรับบทเป็นคุณแจ็คแฟนฉัน
งานนี้ทำเอาคุณพ่อสายโหดเปลี่ยนเป็นโหมดน่ารักเลยจ้ะ

บอกว่าผมก็ภูมิใจในตัวลูกผมเหมือนกันนะ
เห็นลูกมีความสุขตัวเองก็แฮปปี้ตามไปด้วย
ส่วนที่บอกว่าลูกเกิดมาเพื่อฆ่าตัวเอง

เพราะลูกชอบเล่าบรรยากาศซ้อมให้ตัวเองฟัง
เรียกว่าลูกไม้เนี่ยมันหล่นปุ๊บอยู่ใต้ต้นเลยคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ลูกสาวก็น่ารักนะคะ

เห็นออกหลายรายการแล้วฝีปากเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะบอกเลย